ไปดูฮะบีบขมับเป่าคาถา
หมอผีจอมขมัง ไล่ผีร้ายสิงตัวสาวครับ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะเหมือนถูกแฝงร่าง
ครอบครัวพาไปหาอาจารย์ไล่ผีครับ
ในคลิปจะเห็นผู้หญิงคนนี้ครับนั่งอยู่กับพื้นใช่ไหม
มีเสือพลาสติกปูอยู่เห็นไหม

แม่กรีดร้องครับไม่ได้สติเลยกรีดร้อง
เสียงโหยหวนเลยครับลักษณะเหมือนถูกแฝงร่าง
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งจับมืออยู่ข้าง
แล้วก็มีอาจารย์อีกคนนึงท่าทางคล้ายหมอผีนะ
ดูทรงแล้วพยายามสื่อสารนะฮะ
กับสิ่งที่สิงอยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้
มึงเป็นใคร ใครสั่งให้มานะบอกมา
จากนั้นนะครับก็ฟังคลิปนี้จับใจความด้วยว่า
ผู้หญิงคนนี้โดนทำของไม่ดีใส่แล้วฮะ
อาจารย์ที่ทำพิธีพูดสื่อสารเป็นภาษาอีสาน
ใส่กับผู้หญิงคนนี้คาดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในภาคอีสานนั่นแหละนะครับ
คือไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนยังไงนะ
หลังจากอาจารย์ท่านนี้พยายามเค้นถามวิญญาณที่แฝงร่างของผู้หญิงคนนี้อยู่
เธอก็พูดออกมาไม่เป็นภาษาคนฟังไม่รู้เรื่อง
หลังจากนั้นอาจารย์ก็ทำพิธีสวดครับสวดคาถาไล่ผี
และตลอดเวลาที่ทำพิธีนะครับก็เอามือจิกผมผู้หญิงคนนี้อยู่อย่างนั้นแหละนะฮะ
หลังจากนั้นอาจารย์นะก็สวดคาถาใส่อีกนะครับ
แล้วให้ผู้ชายที่มาด้วยเนี่ยเอาสร้อยรูปคำเอาเอาไปคล้องคอ
หลังจากนั้นคลิปก็ตัดมาเป็นภาพตอนที่เธอลงไปนอนร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ดิ้นทุลนทุลายอยู่ที่พื้นแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
โดยมีอาจารย์ที่ทำพิธีนะครับเอาเท้าเนี่ยนะฮะ
เหยียบไปที่ท้องของเธอนะครับนี่นี่เหยียบลงไปเหยียบลงไปนะครับ
เหมือนมีอะไรแฝงร่างเธอนะฮะแล้วก็ออกจากร่างไปแล้ว
หลังจากนั้นครับผู้ชายที่มาด้วยก็พยายามปลุกให้เธอตื่นนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมไอ้เสียงร้องกรีดร้องโหยหวยเมื่อกี้หายไปหมดแล้วนะครับ
ผู้หญิงคนนี้กลับมาพูดคุยได้เหมือนเสียงของเธอเอง
คลิปนี้เพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้ครับ
คุณผู้ชมฮะ ต้องใช้วิจารณญาณเยอะเลยนะ
ไม่ธรรมดาต้องใช้วิจารณญาณเยอะในการชมเรื่องนี้เลยนะฮะ